ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
สมัครเป็นพนักงานขายของห้างขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ต้องมีการทดลองงานห้าเดือน ช่วงโปร

แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นหัวหน้างานอ้างว่า
ผมเนี่ยนะมีโอกาสประเมินให้คุณไม่ผ่านงานได้
แต่ว่าถ้าอยากผ่านงานต้องยอมมีอะไรด้วย
แล้วเธอถูกบังคับข่มขืนไปหลายครั้ง

ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปีเดินทางไปกับแม่
เข้าไปให้ประคำเพิ่มเติมกับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เพราะว่าเมื่อเดือนก่อนไปแจ้งความไว้แล้วว่า
อดีตหัวหน้างานบังคับคมคืน

โดนบังคับข่มขืนถึงสี่ครั้งด้วยกัน

จะเอาคลิปไปโพสต์ประจานด้วย

ก็ไปสมัครทำงานในห้างขายวัสดุก่อสร้าง
ริมถนนมิตรภาพเส้นทางอุดรหนองคาย

ทดลองงานห้าเดือนช่วงโปรนะฮะ
แต่พอทดลองงานผ่านไปสามเดือนปุ๊บ

บอกว่าฉันเป็นหัวหน้าแผนกเครื่องมือช่าง

ลักษณะเหมือนไปจีบอะนะเชิงชู้สาว
ทั้งที่รู้ว่าผู้เสียหายมีแฟนอยู่แล้ว

ผู้ก่อเหตุเข้าไปคุยด้วยและอ้างว่าตัวเขามีสิทธิ์ประเมิน
ว่าจะให้ผู้หญิงคนนี้ผ่านหรือว่าไม่ผ่านงาน
ด้วยความที่อยากได้งานก็ยอมคุยกันไป
จนสุดท้ายมีการพูดจาโน้มน้าวให้ขึ้นรถเก่งไป
เพื่อต้องการจะไปคุยกันเรื่องงานเธอก็ยอมไป
แล้วขับรถไปจอดที่บริเวณสวนสาธารณะนะฮะ
ห่างจากที่ทำงานประมาณสักสองกิโลแล้วก็บังคับให้เธอนั้นใช้มือเพื่อสำเร็จความไคร่ให้นะครับ
แล้วเขาก็บังคับบีบมือบีบแขนหนูเอาไปทำให้เขา แล้วที่หนูมือหนึ่งหนูก็พยายามผลักเขาออกพยายามตบมือเขาแต่เขาก็เอามือหนูไป เขาเรียกว่าเขาก็แรงเยอะกว่าหนูก็เลยสู้แรงเขาไม่ได้

คมคู่อีกขับรถพาไปที่เดิม
ครั้งนี้บังคับให้เธอนั้นใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้จนสำเร็จ

บังคับเหมือนเดิมไปที่เดิมครั้งนี้
ใช้กำลังคมขืนในรถเลยนะครับ
จนล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน
ผู้ก่อเหตุบังคับเหมือนเดิมแต่ผู้เสียหายนั้นปฏิเสธ
ก็เลยถูกข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมนะจะเอาคลิปไปโพสต์ประจาน
รวมทั้งจะให้นักเลงไปรุมทำร้ายแล้วก็ฆ่าทิ้งซะ
เธอก็กลัวมากก็เลยยอมขึ้นรถไปด้วย
แต่ผู้ก่อเหตุกลับพาไปข่มขืนในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

เพราะว่ากลัวว่าแฟนซึ่งเป็นธอมจะรู้เรื่อง
แล้วก็ลาออกจากงานเลยแล้วก็ไปแจ้งความด้วย
หลังจากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยผู้ก่อเหตุก็มาต่อว่า
ว่าเธอเป็นสาเหตุทำให้ตัวเขาเองเกิดปัญหากับเมียเขา

กลับกลายเป็นไปต่อว่าเขาอีกนะฮะ
ล่าสุดตำรวจก็เลยพาผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย

ถ้าจริงก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ